เอาละครับพูดถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะฮะ
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้นำคณะผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทย
ไปเจอกับบริษัทของจีนเขานะครับ
มหานครชงชิ่งที่ประเทศจีนเลย
เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในเดือนธันวาคมนี้

อยากให้คนจีนเข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะนะครับ
โดยนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้นำภาพเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูน
ซึ่งเป็นท้องทะเลที่สวยงาม
สถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวจีนรู้จัก
แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยมา
สำหรับบางคนที่ไปเที่ยวทะเล
มักจะบอกว่าไปเที่ยวหน้าร้อนสิจะได้ไปแช่น้ำ
แต่เกาะหลีเป๊ะสวยที่สุดในหน้าหนาวนะคะ ใช่นะฮะหลาย
หลายเกาะเขาเปิดในช่วงนี้นะครับให้หลายท่านได้เข้าไปท่องเที่ยวกันนะครับค่ะ
ก็ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยเนี่ย
ก็เลยได้ไปที่มหานครชงชิ่ง
ทำให้ได้เห็นว่าไทยมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและสวยงามอีกมากมาย
เพราะส่วนใหญ่คนจีนเข้ามาเที่ยวบ้านเรา
ก็อาจจะมาท่องเที่ยวที่กรุงเทพมนาคม
แล้วก็ไปเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่พัทยาภูเก็ต
แต่จริงเมืองอื่นจังหวัดอื่นมีให้ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางคณะผู้ประกอบการของไทยเนี่ย
ยังนำเสนอกิจกรรมใหม่ในสถานที่เดิม
ให้รู้จักเช่นกิจกรรมทางกีฬางานวิ่งมาราทอน
การฝึกโยคะการนั่งสมาธิและประเพณีต่าง
รวมถึง เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
สร้างความสนใจกับสื่อมวลชนจีนและผู้ประกอบการเป็นอย่างมากนะครับ
จุดขายบ้านเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวเชิงกีฬา

เรามีศักยภาพในการจัดแข่งขันวิ่งมาราทอนเห็นชัดเลย
ค่ะและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ
เอื้ออำนวยต่อการจัดเป็นสนามกีฬาเช่นกัน ครับ เอ
แล้วก็มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานหลายสนามทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
โดยเฉพาะกีฬาทางน้ำเรามีพัทยา

นะฮะโอ้โหมีหลายสนามจริงนะครับ
แล้วก็ทางคณะเองรวมถึงรัฐมนตรี
ท่านก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจีน
ถึงสถานการณ์ต่างในประเทศไทย
โดยระบุว่าการดำเนินการท่องเที่ยวทุกสถานที่ยังเป็นปกติ
และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนทุกระดับ
แต่จะเพิ่มคุณภาพการท่องเที่ยวให้ชาวจีนประทับใจ

โดยเฉพาะราคาและคุณภาพสินค้าเช่นจิเวอรี่และของฝาก
ก็ผลมาจากเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยนะ

เพราะว่าเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวจีนเขาเข้ามาเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพแบบนี้
แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
งานนี้ถือว่ามีผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยกว่าร้อยราย
แล้วก็บริษัทนำเที่ยวจีนอีกกว่าสามร้อยราย
มีโอกาสพบปะจับมือเช็คแฮนด์กันนะฮะ

ถ้ามาแล้วจะ เป็นยังไงจะ เหมือนเดิมไหมใช่ งั้น
ทำการตกลงเลยงั้นเดี๋ยวผมพาไป

ก็คาดว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะในมหานครชงชิ่ง
ที่จะเข้ามาบ้านเราก็จะเพิ่มขึ้น
จากปี ห้าแปด ที่มีกว่า สี่แสนคนนะครับ

หมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวบ้านเขาด้วยนะฮะสี่แสนคน
แล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนในปี ห้าเก้า ตั้งแต่ต้นปี
จนถึงเดือนพฤศจิกายนจะสูงถึงแปดล้านสองแสนคน

มีนักท่องเที่ยวจีนสูงถึง แปดล้านแปดแสนคนอย่างแน่นอน

อีกเดือนเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อเป็นการส่งท้าย
แล้วก็เป็นการสรุปงบประมาณรวมทั้งรายได้ของประเทศ
ที่ได้จากการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นพระเอกหลักเลยปีนี้

โดยเฉพาะการต้อนรับกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนด้วยนะครับ